ผู้ชมพูดถึงพี่กู้ภัยก็ต้องบอกว่าเขาเก่งมาก
เขาทำได้ทุกภารกิจเลย
ไม่ว่าจะเป็นจับงูจับตัวเงินตัวทองช่วยเหลือสัตว
อย่างนั้นอย่างนี้คือทำทุกหน้าที่ด้วยความสามารถด้วยความเต็มใจ
แต่ถ้าเกิดว่าทีมพี่กู้ภัยเขาต้องทำอะไรที่มันฝืนใจตัวเอง
เขาจะมีอาการแบบไหนไปดูค่ะ
คุณดูสิหน้าที่ก็ต้องทำ

คงจะโดนคำสั่งว่าจับหางงูไว้นะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
นี่ไงเห็นไหมพองูมันจะไปฉกฉกคนข้างหน้าน้องบอกว่า

คือน้องไม่ปล่อยแต่ถ้าน้องปล่อยไม่แน่

เป็นใครก็กรี๊ดคุณดูเห็นไหมงูมันตัวใหญ่อะคุณดูสิ
เนี่ยแล้วมันยาวมากเลยเข้าใจนะดิฉันเข้าใจความรู้สึกของน้องคนนี้นะ
คือน้องเขาจับหางอยู่แต่คนมันกลัวแต่หน้าที่ก็ต้องทำอะ
ชาวบ้านเขาขอความช่วยเหลือมาเพราะว่ามีงูเข้าบ้าน
จะปฏิเสธยังไงได้ล่ะคะก็เลยต้องไปจับงูทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยกลัว
จับไปกรี๊ดไปแต่เอาจริงเขาทำงานแบบเต็มที่มาก
ถึงแม้จะกรี๊ดถึงแม้จะกลัวแต่มือนี่แน่นเลยนะ
จับหางงูไม่ปล่อยเลยนะช่วยเพื่อนแบบเต็มกำลังเลย
เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะสำหรับพี่เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนาะ
ต้องปฏิบัติภารกิจแบบเต็มที่จริงบางคนเขาก็อาจจะแบบกลัว
อย่างที่บอกแหละคนเรามันมีความกลัวที่แตกต่างกัน
ใช่ มันกลัวกันได้มันไม่ผิด
แต่เขาก็ตั้งใจทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่เพื่อทุกคนเพื่อประชาชนนะ
เกิดเป็นกู้ภัยต้องมีใจอดทน ค่ะกี่ครั้งกี่หน